ยังมีอีกหนึ่งคลิปหนึ่งนะคะที่ถูกแชร์ลงในโลกออนไลน์และหลายคนก็พูดถึงกันเยอะ
ซึ่งก็เป็นคลิปของนายทหารนะคะที่ก็ยืนรอทำหน้าที่อยู่
มีลักษณะยืนโอนเอ็นคล้ายกับจะเป็นลมค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าไปประคองแล้วก็ให้ยาดมด้วยนะคะ
ทางทีมข่าวเราก็ได้ไปพูดคุยเปิดใจกับนายทหารรายนี้ด้วย
โดยคลิปเหตุการณ์นี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าตีขาโหดกระโดดขี่เป็ดนะคะ
เป็นภาพบรรยากาศการรอรับขบวนเคลื่อนพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ที่บริเวณเชิงสะพานอรุณอมรินทร์ตรงข้ามกับวัดอมรินทราราม ไม่ไกลจากโรงพยาบาลศิริราชช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะจากภาพก็เห็นนายทหารนายนึงเนี่ยนะคะมีอาการคล้ายกับจะเป็นลม
ซึ่งก็มีตำรวจอีกนายหนึ่งเข้ามาประคองแล้วก็ยื่นยาดมช่วยบรรเทาอาการให้
หลายคนเขาก็ลุ้นกันนะคะว่าทหารนายนี้เนี่ยไหวไหม
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อเด็กหญิงพฤกษชาติเฉิดเชิดฉาย
เผยภาพนิ่งในมุมใกล้เคียงกันระบุข้อความนะคะบอกว่า
ชอบพี่ทหารคนนี้พี่เท่มากสปีริตสุดยอด
ขณะยืนรอตากแดดเป็นเวลานานจนจะเป็นลมแต่ก็ไม่ละหน้าที่
ที่จะรอขบวนแห่พระบรมศพทั้งที่จะมีนายทหารอื่นมายืนแทน
พี่ก็ไม่ยอมค่ะ นายตำรวจเอาน้ำให้กิน พี่ก็ไม่ยอมกิน
จะทำหน้าที่เพื่อส่งพ่อหลวงเรานับถือพี่
นับถือจริงสุดยอดครับวีรบุรุษแท้จริง
ล่าสุดค่ะ เรือโทชารวีแดงใหญ่ ผู้บังคับกองร้อยกองพันที่หนึ่ง
กรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์โรงเรียนนายเรือ
นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สี่สิบเก้านักเรียนในเรือรุ่นหนึ่งร้อยหก
ซึ่งก็เป็นบุคคลในคลิปนี่แหละนะคะเปิดเผยกับทีมข่าว
เล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนที่จะมีอาการหน้ามืดจะเป็นลม
ตามที่เห็นในคลิปเนี่ยก็รับประทานอาหารมาแล้วแต่คืนก่อนหน้าพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
ประกอบกับช่วงบ่ายพระอาทิตย์ก็หันหน้ารับแดดโดยตรงด้วย
พอผู้สื่อข่าวถามนะคะว่าจังหวะที่ยืนโอนเอ็นเหมือนจะล้มเนี่ย
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมถึงตัดสินใจที่จะยืนต่อ
เรือโทชรวีเปิดเผยเลยนะคะว่า เป็นหน้าที่ของทหารรักษาพระองค์ที่จะขอทำหน้าที่ในการส่งพระบรมศพให้สมพระเกียรติ
คิดว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่จะต้องทำให้สำเร็จ
แม้จะมีโอนเอ็นไปบ้างแต่ก็ยังมีสติและสุดท้ายก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ส่วนตัวเรือโทชรวีคิดนะคะว่าทั้งนักเรียนนายเรือและนายทหารทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้มีความภูมิใจเพราะถูกคัดเลือกมาแล้วซึ่งถือว่าเป็นเกียรติอย่างมากค่ะ